เลยค่ะเจ้าของร้านได้รับบาดเจ็บนะคะ
ส่วนผู้ก่อเหตุตอนนี้ก็ยังไม่ได้ออกมา
แสดงความรับผิดชอบใดๆค่ะ
เต็มเต็มจริงจริงนะคะ เนี่ยค่ะ เข้ามา พี่คนนี้เจ็บป่ะเนี่ย
เจ็บค่ะ เจ็บ เลยเขา นั่งอยู่ตรงหน้าร้านแบบนี้แต่ที่พังไปเต็มๆคือมอเตอร์ไซค์เห็นไหมคะ อ๋อ เนี่ ย
จะมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ตรงนั้นคันหนึ่งก็โดนด้วยแล้วนั่งอยู่หน้าร้าน
นี่คือพี่ชายของคนที่โพสต์คลิปนี้นะคะคุณพิมพ์นะคะบอกตอนนั้นเนี่ยเป็นตอนกลางคืน
วันที่ยี่สิบสามประมาณสามทุ่มพี่ก็นั่งอยู่หน้าร้านจู่รถคันนี้พุ่งมาอย่างจังเลยค่ะ
ร้านพังมอเตอร์ไซค์ก็พังแต่ว่าพี่ชายที่นั่งอยู่โชคดีไม่เจ็บมากค่ะ
ในรถคันนี้เนี่ยมีผู้โดยสารอยู่สองคนเป็นผู้ชายหนึ่งเป็นผู้หญิงหนึ่งผู้ชายเป็นคนขับ
แต่เธอบอกอย่างนี้ค่ะหลังเกิดเหตุเนี่ยมีพิรุธก็คือเหมือนกับมีการตั้งใจเปลี่ยนที่นั่งคนขับกันนะคะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพตรงนี้เอาไว้ได้ ครับ
แล้วคุณพิมบอกว่าหลังจากเกิดเหตุก็มีเพียงประกันมาตรวจสอบความเสียหาย
อยากจะให้ผู้ก่อเหตุออกมาแสดงความรับผิดชอบด้วยหายไปเลย
ชี้แจงด้วยนะคะว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนตัวคนขับกันค่ะ
พี่ชายได้นั่งเล่นมือถืออยู่หน้าร้านตัดผมค่ะ
แล้วมีประมาณรถหลุดโค้งมาค่ะ
แล้วพุ่งชนเข้าหน้าร้านแบบอย่างจังเลยค่ะ
หน้าร้านมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ค่ะ
พี่ชายก็ได้รับบาดเจ็บค่ะ
แล้วก็ข้าวของเสียหายจำนวนมากค่ะ
ทางผู้ก่อเหตุไม่มีการติดต่อมาเลยค่ะ
อยากให้คนก่อเหตุติดต่อมารับผิดชอบค่ะ
แล้วก็ทำให้ถูกต้องค่ะ
ว่าที่ได้เกิดเหตุเนี่ยสาเหตุเกิดจากอะไรค่ะ
อยากรู้สาเหตุที่แน่ชัดค่ะ
ยังไม่แสดงตัวเลยนะคะว่าคนขับรถคันนี้เป็นใคร
แต่ว่าเดี๋ยวก็คงต้องสืบดูจากกล้องวงจรปิดอีกทางหนึ่งค่ะ